คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคู่แม่ลูกสุดฮอตณนาทีนี้นะคะ
ต้องยกให้กับแม่โบแวนด้ากับน้องมะลิพาขวัญสหวงนะคะ
ที่มีงานอีเวนต์มารุมเพียบเลย
ล่าสุดออกงานรับทรัพย์อีกแล้วจ้า
น้ำอ้อยนะคะในฐานะผู้ดูแลคิวงานทั้งหมดของทั้งแม่โบแล้วก็น้องมะลิ
ก็ได้ออกมาปฏิเสธกรณีที่มีข่าวลือออกมาว่า
น้องมะลิมีค่าตัวสูงถึงหลักล้านว่าไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ

โบแวนด้าได้เดินทางไปรับรางวัลบุคคลต้นแบบเทิดแผ่นดิน
แทนสามีผู้ล่วงลับปอทฤษฎี
มาในช่วงบ่ายเจ้าตัวก็ควงลูกสาวแก้วตาดวงใจน้องมะลิ
เด็กหญิงพาขวัญสหวงไปร่วมกิจกรรมดี
ที่เป็นการรณรงค์ให้คนไทยช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม
งานนี้โบเผยถึงเรื่องการรับงานในวงการให้ลูกสาว
ว่าจะเลือกงานที่สร้างสรรค์และทำให้น้องมะลิมีความสุข
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีงานติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก

ล่าสุดมีโฆษณาผลิตภัณฑ์แต่ยังอยู่ในระหว่างการพูดคุย
โดยมีอาน้ำอ้อยเป็นผู้ตัดสินใจ
และทุกครั้งจะมีการปรึกษากันก่อน
ทั้งนี้ยังแง้มว่าเตรียมวางแพลนไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นกับน้องมะลิ

ที่อยากพาลูกสาวไปต่างประเทศค่ะ
จริงมันเป็นความฝันของพี่ปอนะคะ
พี่ปอบอกว่าถ้าน้องอายุประมาณสามขวบ

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทที่ประเทศที่พี่ปอ

แต่ก็เดี๋ยวโบจะสารฝันให้เขา

ว่าถ้าสมมุติว่างานนี้แบบมีแนวโน้มที่มันจะได้แล้วนะ
เขาจะถามเราว่าโอเคไหม
ฝากอาน้ำอ้อยในฐานะผู้ดูแลเผยว่า
มีงานติดต่อทาบทามทั้งสองคนมากมาย
ซึ่งส่วนใหญ่จะเลือกรับที่เกี่ยวกับเด็ก

รวมถึงงานโฆษณาผลิตภัณฑ์เด็กแบรนด์ต่างๆด้วย

ส่วนเรื่องค่าตัวของซุปตาตัวน้อย

ไม่ถึงหลักล้านตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้

ที่ติดต่ออยากร่วมงานกับโบแวนด้านั้น
คงต้องรอให้ทายาทตัวน้อยเข้าโรงเรียนก่อน
ขณะที่การเลือกรับงานให้ปินชวนัน

ตอนนี้คงรับเพียงงานถ่ายแบบไปก่อน
เพราะเจ้าตัวยังต้องทำงานประจำอยู่ค่ะ
โดยทั่วไปเหมือนเหมือนกับที่ผ่านมาครับ
ก็เลือกแนวทางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
แล้วก็ในเชิงการศึกษา
มีค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่ติดต่อเข้ามา
เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่าง พูดคุยกันอยู่
ทั้งน้องมะลินะครับคุณลูก
แล้วก็แยกกับเป็นของคุณแม่ด้วย

ค่าตัวเหยียบล้านยังคงยังไม่ถึงนะครับ

ส่วนคุณแม่ก็เป็นเลสยังไม่เหมือนของพ่อเขา

เพียงแต่ว่าคุณโบเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับ

ก็ต้องรอให้ให้น้องมะลิเข้าโรงเรียนก่อนนะครับ

เนื่องจากว่าตอนนี้น้องปินเนี่ยอยู่ในระหว่าง
กำลังทำงานกำลังไปได้สวยนะครับ

หรือว่าเป็นรับเชิญในซีรีส์มากกว่านะครับ
ที่จะใช้เวลาที่ไม่ไปตรงกับวันทำงาน